วงการละครวงการซีรีส์กันบ้างนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะได้รับผลกระทบเหลือเกินนะคะ
จากโรคโควิดนะคะระบาดเพราะว่าถ่ายทำไม่ได้
ก็ได้รับผลกระทบจากโควิดเหมือนกันค่ะ
เพื่อป้องกันโควิดกลับมาระบาดค่ะ
จะบรีฟกันทุกเช้าก่อนก่อนทำงาน แล้วก็อย่างที่ผมพูดตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรก็คือ ผมจะให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าตัวเองมีเชื้ออยู่ ระวังหมดคือไม่ให้เชื้อตัวนี้ไปติดคนอื่นให้ได้ ต้องคิดว่าตัวเองตัวเองติดเชื้อด้วยนะครับเซฟไว้ให้มากที่สุด ค่ะ ก็คือต้องระวัง ส่วนน้องรักคุณหนิงปณิตาค่ะที่ก่อนหน้า
โพสต์คำคมชวนสงสัยเหมือนมีปัญหาเรื่องความรักค่ะ
พี่นีโน่เนี่ยบอกไม่ต้องห่วง
นิงนางยังไม่อยากกับสามีแน่นอน

ที่ตัวเองเป็นผู้จัดละครก็เท่านั้นล่ะค่ะ

วันนี้เนี่ยเป็นคนทำงานแล้วก็จริงจังกับงานมาก
โดยเฉพาะความใฝ่ฝันของของหนิง

ใช่แล้วเขาเป็นคนที่ชอบด้านนี้มาก
เพราะฉะนั้นแกทุ่มสุดตัวจริง

ผู้จัดเนี่ยไม่ต้องอินขนาดนี้ก็ได้นะ

ไม่ต้องอินขนาดนั้นเอาพอดีพอดีมันจะได้ไม่เครียด
รับรองว่าละครเรื่องหน้าเนี่ยเข้มข้นแน่นอน